จากวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่มีสวโหวตให้คุณพิธาเห็นชอบเป็นนายกเนี่ย สิบสาม คน
งดออกเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน
แล้วก็มีที่ไม่เห็นชอบอีกจำนวนนึงเนี่ยนะคะ
มันเลยเกิดแฮชแท็กข้ามคืนขึ้น
หลายคนน่าจะได้เห็นแฮชแท็กนี้เพราะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วย
แล้วเพียงแค่ข้ามคืนนี่ค่ะหนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นทวีตนะคะ
นี่คือณเวลาสี่โมงเย็นที่เราเช็คมานะคะ

จนกระทั่งนายรณวริสปริยชัดตระกูลสวหนึ่งคนที่
โหวตงดออกเสียงในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
ต้องโพสต์เฟซบุ๊กร่ายยาวถึงลูกชายของตัวเองนะคะ
เพราะเขาบอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นกังวลเรื่องที่ว่าถ้าพ่อไม่โหวตเห็นชอบให้พิธาเนี่ย
ลูกจะถูกเพื่อนต่อต้านอาจจะถูกแบบ
ไม่ถึงกับรังแก่หรอกแต่อาจจะต่อต้านหรืออาจจะมีปัญหาได้
สวรวริสก็เลยออกมาพูดถึงลูกรักของพ่อและเพื่อนลูกทุกคน
ตามที่ลูกวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้
ฝากบอกเพื่อนของลูกทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยไปเลยว่า
พ่อเป็นนักเรียนทุนภูมิพลถ้าไม่มีทุนภูมิพลจะไม่มีพ่อในวันนี้

ครอบครัวของพวกเราเทิดทูลองค์พระมหากษัตริย์ไว้เหนือกล้าว

ดังนั้นหากคุณพิธามีนโยบายไม่แตะต้องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
พ่อก็ไม่มีข้อรังเกียจในตัวบุคคลและตัวพักที่จะไม่เลือก
แต่หากตรับใดที่ยังมีแนวนโยบายล่วงละเมิดองค์พระมหากษัตริย์
พ่อไม่สามารถที่จะเลือกเขาเป็นนายกรัฐมนตรีได้
ถ้าเขาเป็นนักประชาธิปไตยเขาต้องยอมรับในความเห็นต่าง

แต่ว่าเนื้อหาหลักคือเหมือนเป็นการชี้แจงให้เข้าใจว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบนี้

ไม่แน่ใจว่าสวรรณวริสลบเองหรือว่ายังไงนะคะ
ส่วนอีกคนที่แสดงความเห็นเรื่องนี้ก็คือลูกสาวของคุณหญิงหมอค่ะลูกสาวของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
ซึ่งก็เป็นอีกคนที่งดออกเสียงนะคะ
แต่เขียนว่างดทักการเมืองนะคะอายคน
ว่าขอประนามขบวนการด้อมส้มและอวตารที่ไปราวีตามสื่อของสมาชิกวุฒิสภาและครอบครัว
แต่หลังโหวตนายกก็กระหน่ำหนักขึ้นด้วยวาจาที่ก้าวร้าวต่ำตม
นี่หรือคือคนที่เรียกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตยจะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญ
ใช้วิธีสกปรกลุกรานคนเห็นต่างลามปามไปคนรอบข้าง
อยากเป็นนายกแต่ไม่ห้ามหรือไม่สามารถจัดการได้
ก็อย่าอาสามาทำงานให้ประชาชนเลย
เพราะนี่คือการสร้างความแตกแยกมากกว่าความเจริญ
ถล่มมาเลยนะเพราะจะบันทึกไว้ดำเนินการ

อีกหนึ่งครอบครัวคือครอบครัวของนายแพทย์อนุสักคงมาลัยนะคะ
อีกหนึ่งสวที่โหวตไม่เห็นชอบค่ะ
วันนี้มีทั้งทัวร์จริงและทัวร์เถื่อนทัวร์ผีมาเยี่ยม

ใครไม่แน่จริงไม่เปิดตัวไม่คุย
มาแบบหยาบหยามดูหมินก็ไม่เสวนา

ผมยินดีต้อนรับสุภาพชนครับ
ด้านลูกชายของนายแพทย์อนุสักก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวชี้แจงนะคะ
หลังทัวร์ไปลงธุรกิจร้านชานมไข่มุกแบรนด์หนึ่งโดยลูกชายนายแพทย์อนุสักก็บอกว่า
เขาซื้อธุรกิจชานมไข่มุกเป็นเฟรนชายมาเพราะฉะนั้นถ้าทัวร์จะลงมาลงที่เฟสของเขาแทน
อย่าไปลงที่เฟสของสาขาอื่นที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ฝากขอโทษสาขาอื่นมาด้วย
ส่วนนายแพทย์เจตศิรธรานนท์สวที่โหวตไม่เห็นชอบให้พิธาเป็นนายก
ก็บอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่ปรากฏการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับสวเนี่ยเรื่องจริงทั้งนั้นเลย
ท่านก็บอกว่าโอ้ยมีลูกชายลูกชายโดนเพื่อนนะ ต่อว่าบูลลี่ทุกวัน นะครับ มีผลกระทบต่อชีวิตในครอบครัวเขามาก แต่ก็มีสวพวกเราเองเราบอกว่าเฮ้ยเรื่องนั้นมันเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัว
แต่เรื่องนี้มันเรื่องของประเทศชาติมันใหญ่กว่านั้น
เพราะมีคนไปขุดว่าร้านนี้เป็นของลูกสวชายที่เป็นอดีตคอลัมนิสต์
ทำให้ร้านต้องแถลงการเลยว่าที่ร้านเนี่ยมีใครเป็นเจ้าของบ้าง
ซึ่งในรายชื่อเจ้าของเนี่ยไม่มีชื่อลูกสวอยู่
เพียงแต่ว่าร้านเนี่ยเปิดโอกาสให้คนที่อยากเป็นหุ้นส่วนร่วมสามารถสมัครเป็นหุ้นส่วนได้
ก็จะมีคนนอกที่มาถือหุ้นบ้างเล็กน้อยเหมือนกัน
แต่ไม่ได้เป็นบุคคลหลักในการขับเคลื่อนหรือว่าดูแลธุรกิจของร้านหรือที่เรียกว่าเป็นเจ้าของร้านนะคะ
และลูกสวชัยที่เป็นอดีตคอลัมนิสต์ก็ถอนหุ้นออกไปแล้วด้วย
ร้านก็ยืนยันว่าจุดยืนของร้านคือยึดมั่นและสนับสนุนระบอบประชาธิปไตยค่ะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นโพสต์บอกว่าร้านเราไม่อนุญาตให้สวและกกตรวมไปถึงลูกหลานของพวกเขาทุกคนเข้ามาใช้บริการ
คนก็แชร์แล้วก็เม้นต์กันเยอะเลย
เขาบอกว่าเขาอยากแสดงจุดยืนทางการเมืองของร้านและอยากให้เห็นค่าของเสียงประชาชนบ้างค่ะ
ที่กำลังเบือนหน้าหนีเรือลำนึงพร้อมข้อความบอกว่า
กรกฎาที่ผ่านมากัปตันจุดขอไม่อ่านชื่อนะคะ
ร่วมกับสสไอซ์จากก้าวไกลจุดพลุไฟสุดงดงามบนเรือที่แล่นอยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเอเชียทีค
แต่ว่าคลิปนี้รู้สึกว่าคอมเมนต์ที่ได้มาเนี่ยไปทางลบซะเยอะเหมือนกันนะ
คือหมายถึงว่า คอมเมนต์ทั้งมีทั้งคนที่เห็นด้วยกับการต่อต้านในระบอบเผด็จการ
แต่บางคนก็มองว่าการใช้วิธีการแบบนี้อาจจะไม่เหมาะสมหรือเปล่า

ใช่ค่ะ เราสอบถามรองศาสตราจารย์ดรนันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกนะคะ
คือปฏิกิริยาตอบโต้ทางสังคมค่ะซึ่งในต่างประเทศก็มีการแสดงออกในลักษณะนี้
เพราะคนที่แสดงออกเขาคิดว่าเขาจะได้รับผลกระทบและบุคคลสาธารณะเหล่านั้นก็กินเงินภาษีประชาชน
จึงเป็นสิ่งที่ประชาชนสามารถแสดงออกได้ แต่ควรกระทำกับตัวบุคคลไม่พาดพิงคนอื่นค่ะ
อย่าไปถึงครอบครัวของเขา เพราะว่า
อันนั้นเนี่ยมันเป็นการไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลธรรมดา

มันก็จะต้องเป็นการจำกัดขอบเขตตรงนี้นะคะ
แล้วก็ท่าทีของการกระทำต่างเนี่ย
ควรจะเป็นการกระทำที่วิญญูชนรับได้
เป็นการ ต่อต้านในลักษณะที่ไม่ใช้ความรุนแรง เป็นการต่อต้านในลักษณะที่ไม่หยาบคาย
และนอกจากแฮชแท็กธุรกิจสวแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยวันนี้เนี่ยมีแฮชแท็กใหม่เกิดขึ้นครับ
เพราะว่าในกระแสของโลกออนไลน์ติดแฮชแท็กเมียน้อยสวด้วยนะครับ
แล้วมีคน ไปคอมเมนต์แสดงความเห็นกันเยอะมาก จนแฮชแท็กดังกล่าวนั้นขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ครับ อา
ล่าสุดผมลองกดเข้าไปดูเนี่ย แฮชแท็ก เมียน้อยสวเนี่ยสามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันกว่าทวิตแล้วนะครับ
มากกว่าที่เห็นหน้าจอนะ เกือบเท่าตัวเลยค่ะเท่าตัวเลยดีกว่า
นี่คือเมื่อตอนช่วงเย็น แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่มิ้นอ่าน ประมาณ สามแสนสี่หมื่นสองพัน กว่าข้อความ
คุณอ่านจบข่าวเนี่ย สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กว่าข้อความในระยะเวลาสั้นๆไม่กี่นาทีนี่ก็
ผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับนี่กระแสในโลกออนไลน์นะฮะ